นี่ยังไม่รู้ใช่ไหมว่ามีอาการทางประสาทหรือเปล่า

ที่แน่น้องผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชม

มาจากจังหวัดเลยจะมาหาเพื่อนที่ขอนแก่น

แล้วไปเจอกลุ่มผู้ชายซึ่งก็รู้จักกับเธอนะคะ

แล้วก็รู้จักกับผู้ชายกลุ่มนี้ด้วย
สุดท้ายไปนั่งกินเหล้า
แล้วหนึ่งในแก๊งผู้ชายคนนี้

ดูแล้วมันไม่สบายใจอะปุ้ย

เล่าให้ผู้ชายลวนลามได้ขนาดนั้น
ให้เขาดูหน้าอกหอมแก้มแล้วไปนั่งตักผู้ชายทำไม
ทำไมถึงน้องถึงไม่ออกมามันมีคำถามมากมาย
แล้วไลฟ์ก็รู้นี่ว่าเธอตัวเองโดนลวนลาม
แล้วทำไมไม่ออกมาจากตรงนั้นนะคะ
คุณผู้ชมค่ะฟังให้จบก่อนนะคะข่าวนี้นะคะ
คุณผู้ชมอาจจะเห็นใจเธอก็ได้นะนะคะ
เอาแบบนี้คนที่เอาเรื่องมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เป็นเพื่อนของน้องผู้หญิงที่โดนลวนลามนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเมแดคค่ะ
เป็นคนโพสต์ภาพแล้วก็คลิปนี้นะคะ
ในภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าน้องผู้หญิงเนี่ย

เธอถูกกลุ่มผู้ชายชะกันเนี่ยลวนลามในวงเล่า
ระบุสถานที่ว่าอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
เบื้องต้นจากการตรวจสอบนะคะ
น้องผู้หญิงในไลฟ์สดเนี่ยเนี่ยที่โดนลวนลามเนี่ยนะคะ

จะออกจากโรงพยาบาลน้องต้องกินยาตลอด
แล้วคือน้องเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดเลย

ปรากฏว่าเพื่อนที่นัดเนี่ยก็ไม่มารับตามนัด

แล้วเพื่อนที่นัดกันไม่มาตามนัด
แต่น้องเนี่ยเป็นคราวซวยด้วยละมั้ง

กลุ่มผู้ชายก็เลยชวนน้องไปกินเหล้าด้วย

ด้วยความที่น้องผู้เป็นผู้ป่วยจิตเวท

น้องก็รู้จักน้องก็เลยยินยอมไปด้วย
แต่พอไปถึงตั้งวงเล่ากงเล่ากัน

ซึ่งตัวตนจริงเป็นใคร
ยังไม่ทราบนะแต่รู้ว่าเป็นเพื่อนของน้องผู้หญิง

ไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวจะมีเรื่อง
เธอบอกว่าเธอกลัวทั้งกลัวทั้งลังเลว่าจะลบดีหรือเปล่า

หลังจากที่เธอโพสต์ตั้งคำถามแบบนี้ไป

บอกว่าอย่าหลบนะอย่าไปกลัวมันด้วยไอ้คนที่ขู่เนี่ย
เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นพยานหลักฐาน
เอาผิดกับแก๊งเหล่านี้ได้นะคะ

บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่ม

ขณะนี้เพื่อนของเธอก็คือน้องผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะ
เตรียมที่จะไปแจ้งความที่สพนเรือนะคะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายกับกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็ตอนนี้น้องผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่า

อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะ

เป็นผู้ป่วยจิตเวทหนึ่งห้ามขาดยา
แล้วก็อย่าปล่อยมาแบบนี้นะคะ